สีสันข้างสนามเนี่ยก็ถือว่ายอดเยี่ยมเหมือนกัน
แล้วก็เป็นอีกหนึ่งกำลังใจที่จะช่วยให้ทีมวอเล็กบอลชายของเรานั้นมีฟอร์มที่ดีขึ้น
ไปดูกันหน่อยครับจากรายงาน
ระยะทางไม่ใช่อุปสรรคสำหรับกลุ่มวอลเลย์บอลไทยแลนด์แฟนคลับ
ที่เดินทางจากจังหวัดลบบุรี
มาร่วมเชียร์วอเล็กบอลชายทีมชาติไทย
ซึ่งก่อนหน้านี้พวกเขาได้เดินทางไปเชียร์วอเล็กบอลทีมหญิง
ภายใต้การนำเชียร์ของนายวิสิตพรมสงฆ์หรือโทนี่
ประธานกลุ่มวอเล็กบอลไทยแลนด์แฟนคลับ
ที่มาพร้อมกับอุปกรณ์การเชียร์ครบชุด
ทำให้แฟนวอเล็กบอลชาวจังหวัดนครปฐม
รู้สึกมีอารมณ์ร่วมไปกับเกมการแข่งขัน
ช่วยปลุกชีวิตโรงยิม สี่พัน ที่นั่ง
ศูนย์กีฬาจังหวัดนครปฐมให้กลับมามีชีวิต

แล้วก็เอาไว้ที่บ้านผมจากลพบุรีนะครับผม

น้องๆคนไหนมีเวลาแต่ละแมตช์เนี่ย
ก็นัดกันแล้วก็มาร่วมกันเชียร์ครับ

เป็นกีฬาที่ต้องเล่นกันเป็นทีมนะครับผม

ใช่เลยก็เล่นไปให้เต็มที่

ก็ถือเป็นเป็นข้อผิดพลาดที่ต้องมาปรับปรุงครับผม ซึ่
สู้นะครับทีมชายสู้ๆครับเชียร์ครับ
ก็วันนี้ก็สนุกดีนะคะ แล้วก็คือ

วานก็ยังไม่ค่อยคนยังไม่ค่อยคึกคักขนาดนี้ค่ะก็ดูนะคะก็
แม้ว่าการแข่งขันครั้งนี้ทัพตบลูกยางชาย
จะมีแรงกิ้งที่ต่ำกว่าชาติอื่น
จนยังไม่สามารถเก็บชัยชนะในการแข่งขันรอบแรก
ท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็ชนะใจแฟน

รวมถึงแฟนชาวไทยที่ให้กำลังใจผ่านทางไทยรัฐทีวี
ธนรัฐเฟื่องฤทัยกุลข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน